มาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นคู่รักนะคะ
ที่ไม่เคยอยู่นิ่งเฉยจริงร่วมด้วยช่วยกันตลอดนะคะ

นั่นก็คือคุณก้องห้วยไร่แล้วก็ภรรยาน้องเบลคณิตถานั่นเองค่ะ
ล่าสุดนะคะช่วยกันค่ะทำโรงพยาบาลสนามที่บ้านเกิดของตัวเองค่ะ
ที่จังหวัดสกลนครต้องตบมือให้จริงค่ะ
นี่คือภาพโรงพยาบาลสนามนะคะตั้งเป้าจำนวนสองร้อยเตียงค่ะ
คุณก้องห้วยไร่โพสต์ว่าได้เกิดขึ้นจริงที่อำเภอวานอนนิวาส
จังหวัดสกลนครบ้านเกิดของเขาเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็ยังขอบคุณไปถึงผู้ใหญ่ที่ลุยสร้างโครงการดีแบบนี้นะคะ
เพื่อพาพี่น้องชาวสกลที่ติดเชื้อโควิดแล้วก็ยังรอเตียงอยู่ที่กรุงเทพ
และก็เขตปริมณฑลเนี่ยกลับมารักษาตัวที่บ้านเกิดค่ะ
โดยกล้องและครอบครัวนะคะพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
สาวเบลนะคะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะว่า
พ่อแม่พี่น้องที่ติดเชื้ออยากกลับบ้านเฮากลับมาโลดนะคะ
แล้วก็สามารถอินบล็อกมาหาเธอกับคุณก้องได้ทันทีค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะคุณก้องห้วยไร่ค่ะ
ทุกเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องเห็นข้อความจากพี่น้องที่ป่วยและขอความช่วยเหลือ
บางรายช่วยไม่ทันเสียชีวิตก็มีเยอะมาก
คือเขายอมรับเลยนะคะว่าจิตตกมากจริง
ตอนนี้อะไรที่พอช่วยได้ก็ขอช่วยเหลือเต็มที่เลยค่ะ
ยืนยันนะคะว่าไม่ขอรับบริจาคเป็นเงินสดนะคุณผู้ชม
แต่ว่าในไลฟ์สดคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเพื่อนนักแสดงเนี่ย
คุณลูกป้ายโอลงโอลิโอเนี่ยคุณเจนนี่
ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยร่วมบริจาคเยอะมากนะคะ
ส่วนใครที่อยากจะให้เป็นเงินจริงก็ใช้วิธีซื้อแก้วน้ำจากไร่ของคุณก้องไปนะคะ
แล้วก็เขาจะเอาเงินแล้วก็รายได้ทั้งหมดไปซื้อของอีกทีนึงค่ะ

ตอนนี้ได้หนึ่ง ตื่นเช้ามาเขาก็ส่งข้อความมาบอกแล้วว่าขอบคุณมาก
ที่เป็นปากเป็นเสียงให้แต่ตอนนี้ผู้ป่วยได้เสียชีวิตแล้ว
เจ็บปวดนะครับ ผม ผมจิตตกครับ ผมจิตตกเพราะว่า
สิ่งเหล่านี้ผมเห็นทุกเมื่อก็มีหลายท่านอยากจะร่วมบริจาค
แต่ผมบอกตรงๆว่าผมไม่มีไม่สบายใจหนึ่งไม่สบายใจ
ว่าสถานการณ์แบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้ทำไมเราต้องพึ่งพากันเอง
แต่ถ้าเขาบ่เพิงกันตอนนี้ครับเขาสิปล่อยให้พี่น้องเขามาตายต่อหน้าเขาบ่ได้นะครับ